เราจะนำเสนอเรื่องราวชีวิตแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของไทยค่ะ
ซึ่งนอกจากจะเป็นคนทำหน้าที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติ

เขายังเสี่ยงชีวิตป้องกันภัยอันตรายต่างๆ
ที่จะเข้ามาทำลายผืนป่าของบ้านเราด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้นะคะ ในชื่อตอนวีรบุรุษพิทักษ์ไพร
วันนี้เสนอเป็นตอนแรกกับรายงานของคุณพัชรพลลั่นทมเหลืองค่ะ
ป่าสำคัญต่อชาติมากเพียงใด
การลาดตระเวนย่อมสำคัญไม่แพ้กัน
ในทุกวินาทีนี้ยังคงมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า

ที่จะเข้ามากล้ำกลายสมบัติของชาติ
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่ดูแลผืนป่ากว่าหนึ่งล้านสามแสนไร่
จะต้องแบกเป้สะพายขึ้นบ่าพร้อมกับอาวุธประจำกาย

ที่จะเป็นอุปสรรคต่อการลาดตระเวน

สภาพอากาศ อาหารประทังชีวิต

กว่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นในแต่ละครั้ง
ภารกิจแต่ละครั้งในแต่ละภารกิจก็จะไม่เหมือนกันครับ
บางทีเราออกพื้นที่ที่มันร้อนหน่อย
แล้งไม่มีน้ำบางพื้นที่มีน้ำมี ทากเยอะมีสัตว์ป่าเยอะ
บางพื้นที่ก็ขึ้นภูเขาสูงชันอะไรอย่างเงี้ย

จริงๆแล้วแต่ละครั้งในการเดินลาดตระเวนป่า
ถ้าที่เดินเข้ามาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า

กิโลในทางลาบกับ หนึ่ง กิโลในทางป่า
เพราะว่าในป่าเนี่ยขึ้นเขาลงห้วยตลอดเวลา

การแบกเสบียงอาหารต้องเตรียมไปโดยพร้อม
ในการลาดตระเวนแต่ละครั้ง สามวันสองคืน
น้ำหกลิตรแทบจะไม่พอในการหุงหาและในการดำรงชีพนะครับ
การเผชิญหน้าของผู้กระทำความผิดกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า

เกิดขึ้นได้เสมอในการราดตะเวน
ธีรยุทธ์ศรีบานเย็นพนักงานพิทักษ์ป่า

เคยทำการเข้าจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
ลักลอบตัดไม้ในเขตป่าเขาใหญ่
แต่โชคไม่เข้าข้างชายคนนี้

เพื่อที่จะให้เขายินยอม
แต่ทีนี้เขาก็วิ่งหนีใช่ป่ะ
เราก็ติดตามไปแล้วระหว่าง
ยะ ระยะประชิดตัวเขาก็หันมามาสู้
ใช้มีดปลายแหลมอะ ยาว

ด้วยสัญชาตญาณเราก็ยกมือบัง
มือบังแล้วก็โดนเข้าตรงนี้ครับ
สืบนาคเสถียรเปรียบเสมือนบุคลากรต้นแบบ
ที่ทุ่มเททำงานและลงพื้นที่ลาดตระเวน

เพื่อรักษาไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และสัตว์ป่า
โดยเฉพาะในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ห้วยขาแข้งจนวินาทีสุดท้าย
พี่สืบเป็นคนจริงจังมาก
เป็นคนจริงจังกับทุกเรื่องที่พี่สิทธิ์ทำนะครับ
ช่วงที่พี่สืบทำงานวิจัยพี่สืบก็ทุ่มเท

เพราะฉะนั้นการทุ่มเทในทุกเรื่องเนี่ย

ผมถือว่านี่เป็นเรื่องของมีความสำคัญมาก

ถึงแม้จะรู้ว่าครอบครัวและบุคคลรอบกายเป็นห่วงมากเพียงใด
แต่ก็ไม่สามารถละทิ้งหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ได้
เนื่องจากการรักษาป่าไม้ต้องมาเป็นอันดับแรก
บุญเลื่อนแสนโคตรพนักงานพิทักษ์ป่า

เมื่อครอบครัวทราบข่าวการปะทะกันของเจ้าหน้าที่กับผู้กระทำความผิด
ก็มักจะเกิดความกังวลว่าเป็นคนในครอบครัวหรือไม่
ถามว่าความรู้สึกของคนที่เขาห่วงเราเนี่ยจริงแล้วเขาห่วงเรามาก
เราก้าวขาออกจากบ้านทีนึงไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นลูกเราเนี่ย
มีข่าวปะทะกันยิงกันเนี่ยแน่นอนคนที่อยู่ที่บ้านก็ต้องคิดว่า

วันนี้พ่อจะได้กลับบ้านไหมวันนี้พ่อจะเจออะไรหรือเปล่า
สิ่งสำคัญในการดูแลผืนป่าคือการออกลาดตระเวน
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกคนจึงเปรียบเสมือนผู้รักษาลมหายใจ
ของคนไทยกว่า หกสิบ ล้านคนให้คงอยู่ตลอดไป
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน